ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะเราเจอในงานเดียวกันนี่แหละ
อดใจไม่ไหวจริงที่จะถามเรื่องหัวใจคุณผู้ชม
คือตอนนี้เนี่ยเขาข้างรักแบบเกินต้านสุดเลยนะจ๊ะสำหรับอเล็กธิรเดช
คือเราก็ถามถึงสร้อยข้อมือน่ารักนี่แหละคุณผู้ชม

เล็กอะคือเขาบอกว่าเอาไว้ใส่คู่กันเหมือนเป็นตัวแทนของกันและกันอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม
บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีครับขอบคุณทุกคนที่เชียร์มากเลย

ส่วนตัวนะคะเรื่องงานตบงานแต่งเนี่ยอเล็กบอกว่าพี่ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเถอะ
นอกจากนี้นะคะยังพูดถึงคอนเทนต์คนดีที่ไหน
ที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดว่าเออดีใจมากที่ได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง
คนดีที่ไหนนะแต่ละคนนะคุณผู้ชมนะ
เป็นคนคิดถึงอนาคตอยู่แล้วการแต่งงานมันสำคัญไหมมันสำคัญ

ก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กันบ้าง
อยู่กับปัจจุบันครับผมวันนี้มีความสุขก็ครับโอเค
มาก มาก
君の虜になって。
สุขมาก มาก

โป๊ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นแฟนแฟนหรือยัง

ฉันก็เลือกโทรหาโบเมลดาจ้ะคุณจ๋า

ล่าสุดยายป๋อมแปมมาเลยจ้า
ยายป๋อมแปมเนี่ยเล่าโมเมนต์ค่ะว่าคืนนั้น
จะพุ่งไปหาสาวโบทันที
เหตุเพราะเห็นว่าคู่นี้เขาน่ารักอยากจะเชียร์จริงส่วนตัวเองค่ะรับได้ก็เท่านั้นน่ะ
มันรับมาแล้วหลายงานแล้วยังไงต่อก็ไม่ได้มีอะไรต่อ
ผู้ชงผู้ชายก็ไม่มีเออนะคะถ้ารับแล้วไม่ได้นะนะเอาไปให้คนที่เขาลุ้นขึ้นดีกว่า
เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังยายป๋อมแปมนิดนึง
ตอนแรกหันไปบอกโบก่อนแล้วว่าถ้าได้จะให้
แล้วตัวมันตัวโบอะมันเหมือนคงเขินแล้วมันก็เลยหนีไปข้างหลัง
แต่คนที่คนที่จะแย่งจากมือฉันคือจันจิ
ก็เห็นว่าเล็กมันมีความมันมีประกายความแบบยิ้มแฉ่งตลอดเวลา
เวลามากับโบมันจะมีมันมีมาความหุบยิ้มไม่ลง
คือเหมือนเป็นคนข้างรัก
เขามีเขามีความเขามีความสุข
และที่ได้คือเล็กกับโบเขานี่ว่าเขามีนิสัยหลาย

ว่า ก็ได้ถูกต้อง

งานนี้เขาศักดิ์สิทธิ์นะคะมีแต่คนแย่งแบบว่าช่อดอกไม้เนอะ

ใช่ค่ะปิดท้ายกันที่หนุ่มที่ไม่โสดอีกคนนึงแล้วกันนะจ๊ะ
เรื่องสาวคนสนิทจันจินี่แหละ

ก็มีมุ้งมิ้งพูดเสียงสองกันอยู่เป็นประจำคุณผู้ชมเนี่ย
เข้าหาพูดคุยกับโอ้ก่อนเลยคือเขาไปจีบเขาก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ

งานนี้นะคะออกสื่อก็เลยขอให้พี่โอ้เนี่ยพูดหวานต่อหน้าสื่อหน่อย
เจ้าตัวก็เขินบอกว่าคุยกันปกติ
ไม่ได้หวานหยดย้อยอะไรขนาดนั้นนะคะ
ไม่เอาเขิน เรียกว่าปกติแหละเขาเขาแค่ส่งมาครับแต่ว่าผมมันก็ต้องอยู่ที่ผมด้วยว่าผมจะต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ้าวเราก็ต้องมีใจสิ เราก็ปกติแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติว่าก็เลยไม่ได้คิดว่าเออต้องตอบยังไงเลย
เห็นตัวอย่างมาแล้ว ตัวอย่างก็โอเคอยู่ครับ
ตัวอย่างก็โอเคแต่ถ้าฉบับเต็มเนี่ยไม่รู้ยังไงนะอยากเห็นมากเลย ค่ะ